คุณแต่อีกเรื่องหนึ่งนะคะนี่ต้องการเคลียร์เหมือนกันนะคะ

อดีตภรรยาของคุณปีเตอร์คอปแดเรนโดนะคะ
ประกาศขายบ้านแถวเอกมัยค่ะ
หลายคนก็เลยสงสัยไปว่าเออสงสัยมีปัญหาเรื่องการค่าเลี้ยงดูลูกทั้งสองคนหรือเปล่าคุณ
ล่าสุดอดีตสามีอย่างคุณปีเตอร์คอปเดเรนดอลนะคะก็เผยว่าไม่ทราบเรื่องอดีตภรรยาประกาศขายบ้านเลย
เนื่องจากเรื่องบ้านเป็นไปตามข้อตกลงที่เคยตกลงกันไว้นะคะ
เจ้าตัวเคารพการตัดสินใจของอดีตภรรยา
แล้วก็ออกตัวว่าไม่น่าจะเกี่ยวกับปัญหาเรื่องค่าเลี้ยงดูลูกค่ะ
รวมถึงเรื่องหนุ่มคนใหม่ของพลอยด้วยค่ะ
จบแล้วครับแล้วก็การตัดสินใจทุกอย่างมันก็

จริงแล้วมันก็อยู่ในรายละเอียดของข้อตกลงการหย่าอะไรอย่างนี้ครับ
นิดนึงอะไรอย่างนี้ครับก็อาจจะขอไม่พูดถึงรายละเอียดนิดนึงนะครับ
เพราะว่าผมได้เซ็นว่าจะไม่คุยเรื่องนี้กันอะไรอย่างนี้ครับ

ไม่ไม่ไม่ไม่เกี่ยวกับผมครับ
ผมก็ดูแลตามที่ผมสัญญาไว้ครับ
เขาก็บอกกันแหละว่าเขาไม่รู้จะปรึกษาใครอะไรอย่างนี้

แต่ผมก็ไม่รู้จะหมายถึงว่าจะช่วยยังไงได้บ้างนะ

ซึ่งคือหมายถึงว่าถ้าเขาเจอคนและเขารู้สึกดีต่อกันอะไรอย่างนี้

อย่างเดียวที่ขอคือหมายถึงว่าถ้ามีคนใหม่ก็ ให้ดีกับลูกแล้วกัน
นะครับ เออนะคะเข้าใจคุณปีเตอร์ก็ตอบกลางๆนะคะ

เพราะว่าได้เซ็นข้อตกลงกันไว้ว่าไม่พูดเรื่องของกันและกันนะคะ
ส่วนเรื่องหนุ่มคนใหม่ที่จะเข้ามาเป็นแฟนของคุณพลอย